เขามีการเอารถเหมือนรถแห่ค่ะ
ให้มาติดเครื่องเสียงแล้วก็เปิดเพลงดัง
ให้คนที่มาเดินตลาดนัดได้มาแดนส์กันคุณผู้ชมดูแล้วกันค่ะว่า
เขาเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง ครับเหตุการณ์ไม่สงบนะครับ มีการขว้างขวดเบียร์กันนะครับ ดูแล้วกัน ก็เขาให้มาเต้นก็ดันมาตีกันนี่ไง มีแต่เสียงขวดแตกฮะ
มีเหล้ามีเบียร์และเสียงเพลงเมื่อไหร่
เป็นเรื่องทุกทีจริงค่ะ เออคว่างกันเงื้อซะเต็มแรงเลยนะคะ ขวดบินเลยฮะน่ะ
เหตุการณ์เป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะที่คว่างปลาสิ่งของใส่กัน
ที่ตลาดนัดนินจานิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
อย่างที่บอกว่าทางตลาดเขาจัดให้มีรถบัสติดเครื่องเสียง

ซึ่งลูกค้าที่ว่าก็คือคนที่ทำงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้นั่นแหละ
กะจะจัดงานรื่นเริงให้ทุกคนได้เออมาปลดปล่อยกันซะหน่อย

ชกต่อยกันคว่างปลาขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คว้าเก้าอี้ไล่ตีกัน ทุบขวดไล่แทงกันก็มี มีคนได้รับบาดเจ็บหัวแตกแขนขามีบาดแผลกันเป็นสิบราย
เลยนะคะตำรวจสพเมืองชนบุรีก็ต้องรีบมาระงับเหตุแล้วก็ประสานให้กู้ภัยมาช่วยเหลือปฐมพยาบาล
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลวิพารามอมตะนครค่ะ
ถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่ามันเกิดจากอะไร
มันเกิดที่ตรงไหนมันเกิดเพราะอะไร
ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าไม่รู้

รู้อีกทีนึงก็ตะลุมบอลกันไปหมดแล้ว
คาดว่าอาจจะด้วยฤทธิแอลกอฮอล์แล้วก็

อาจจะเต้นแรงเกินเต้นกินที่เต้นชนกันเต้นเหยียบเท้า
ไม่พอใจแต่งตัวไม่สวยอะไรก็แล้วแต่
พอแอลกอฮอลมันเข้าไปอะไรมันก็เป็นเรื่องได้หมดนะคะ

เอาเป็นว่าเดี๋ยวตำรวจจะสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง

เพื่อจับตัวคนมาลงโทษให้ได้นะคะ